เรื่องของฟุตบอลต่อเนื่องแล้วกันนะครับเพราะว่าทีมซีเกมเนี่ยก็ซ้อมคาบเกี่ยวในช่วงเวลาใกล้ๆกับทีมชุดใหญ่
แล้วก็การเดินทางนะครับไปที่ฟิลิปปินส์ในครั้งนี้เนี่ยแน่นอนมีความกดดันมาสมควรนะครับ
เพราะว่าโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยเตะในช่วงบ่ายสามแล้วเตะสนามย่าเทียมด้วย
โปรแกรมช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก่อนจะเดินทางเนี่ยฝึกซ้อมกันที่บางบ่อสุดประการนะครับ
มาซ้อมในช่วงเวลาบ่ายสามโมงเย็นนะครับ
เพราะว่าโปรแกรมที่ฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่ของทีมไทยเนี่ยเตะบ่ายสามหมดเลยนะครับ
ก็อยากให้จำลองสถานการณ์นะครับให้เหมือนกับการแข่งขันในเวลาจริงให้มากที่สุดนะครับ

ทีมไทยถูกวางโปรแกรมให้ต้องลงแข่งขันก่อนในเวลาสี่โมงเย็น
ซึ่งตามเวลาท้องถิ่นเนี่ยก็คือสี่โมงเย็นที่นู่นนะครับแล้วบ่าย
สามที่เวลาไทยทำให้ต้องมีการปรับเวลาฝึกซ้อมให้สอดคล้องกัน
แล้วก็ปรับตัวนักกีฬาทำความคุ้นเคยกับการเล่นบนสนามย่าเทียมด้วยนะครับ
ส่วนอากิระนิชโนกุญซือทีมชาติไทยชุดใหญ่จะเป็นผู้คุมทีมชาติ
ชุดซีเกมคุมทีมด้วยตัวเองนะครับจะมาทำหน้าที่เฮดโค้ช
หลังจากจบศึกบอลโลกรอบคันเลือกในโซนเอเชียที่จะบุกไปเยือนเวียดนาม
ในวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนนี้แน่นอนทีมไทยนะครับ
ร่วมกับอินโดนีเซียเวียดนามสิงคโปร์ลาวแล้วก็บลูไน
นนนี้นะครับในเวลาบ่ายสามตามเวลาประเทศไทยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะยากทุกๆเกมอยู่แล้ว

หนึ่งนั้นก็คือนอกเหนือจากเรื่องของสารต้องห้ามต่างที่ต้องระวัง
ช่วงโค้งสุดท้ายของนักกีฬาแล้วเนี่ยนะครับระหว่างการฝึกซ้อมการใช้ยาก็ต้องปรึกษาทีมแพทย์ของทางสมาคมหรือว่าสตาฟโค้ชให้ดีอีกหนึ่งประเด็นนะครับคือการเดินทางไปที่นั่นอากาศอาจจะไม่คุ้นเคยและมีอาการป่วยในระหว่างก่อนแข่งได้นะครับ คุณธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาไทย
ก็บอกนะครับช่วงโค้งสุดท้ายกำชับเลยครับ
ระมัดระวังในเรื่องของการใช้ชีวิตเลยครับการเดินทางไปไหนมาไหน
การรับประทานอาหารหรือว่าการรับประทานยาบิ๊กต้อมบอกว่าที่ผ่านมา
แล้วล้มทำให้บาดเจ็บก่อนการแข่งขันก็ส่งผลเสียกับตัวนักกีฬาเองแล้วก็ทีมด้วย
แต่ยอมรับว่าการห้ามขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
อาจจะลำบากเนื่องจากว่าเป็นภาษณะนะครับที่นักกีฬาหลายคนใช้อยู่
ก็อยากจะแค่เตือนนะครับให้ระมัดระวังในช่วงนี้
ดูแลตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ
แล้วก็ระมัดระวังในการขับขี่ตลอดโดยเฉพาะตอนกลางคืนด้วย
ส่วนเรื่องของอาหารการกินขอให้ระวังเรื่องของอาการท้องเสีย
แล้วก็อาหารเป็นพิษขณะที่การรับประทานยา
หากมีตัวไหนที่ไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีสารต้องห้ามหรือเปล่านะครับ
ขอให้นักกีฬานั้นไปสอบถามทีมแพทย์ของการกีฬาแห่งประเทศไทยเลยนะครับ
หรือว่าแพทย์ประจำทีมก่อนทุกครั้ง
เพราะว่าไม่อยากให้ซ้ำรอยอย่างที่เคยเกิดขึ้นในซีเกม
ครั้งที่ผ่านมาวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนนี้ครับ
จะมีการจัดสัมมนาให้ความรู้นะครับในด้านต่างแก่คณะนักกีฬาทุกคน
ที่จะเดินทางไปแข่งขันสี่เกมนะครับ